คุณผู้ชมครับเราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้นะคะเราจะแนะนำร้านร้านนี้เลย
ร้านนี้เขามีเมนูต่างให้เลือกเยอะมากนะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูแบบต้มยำน้ำข้นเข้มข้นรสชาติกลม
แล้วคุณสามารถเลือกท็อปปิ้งนะเลือกเส้นเองได้ด้วยนะ
มีน้ำซุปแบบให้เลือกเยอะแยะมากมายอย่างเช่นซุปหมาล่า
ซุปเล้งแซ่บซุปต้มขา
ใครชอบแบบเครื่องแน่นซีฟู้ดเน้นนี่ต้องจัดเลยนะ
ก๋วยเตี๋ยวหลุดโลกมีทั้ง กบหมึก

หมึกกุ้งปลาหอยและไข่ต้ม
ชามเดียวอิ่มจุกทั้งวันเลยนะคะ
สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งได้จากช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอได้เลยจ้า

อ้าวหนึ่งสองสามแชะส่วนใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน
รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะให้เราไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณ
แล้วก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดกติกาได้ที่ เฟซบุ๊กแฟนเพจไทยรัฐทีวีนะครับ
ใช่แล้วค่ะเราจะช่วยโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
กับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
แล้วเราจะจับมือก้าวข้ามผ่านเวลานี้ไปด้วยกันค่ะ